สวัสดีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะครับหลังจากที่ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาฝนหลายพื้นที่ตกเยอะเลยทีเดียวนะครับกรุงเทพก็เจอไปด้วยนะครับ
ผลพวงที่ทำให้เกิดการจราจรติดขัดในหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
หลังจากนี้สถานการณ์ฝนดังกล่าวจะเป็นอย่างไรมาตรวจสอบกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับปัจจัยหลักที่เข้ามามีบทบาทที่ทำให้เกิดลักษณะการก่อตัวของฝน
จะสังเกตว่าส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นแถบบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ตอนล่างนะครับภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับจะสังเกตว่าฝนเยอะเลยทีเดียว

ก็เป็นผลพวงจากกระแสลมที่มาจากฝั่งตะวันตก
มีการเคลื่อนที่พาดผ่านบริเวณเมืองไทยของเรา
จุดที่เป็นสีเทาคือแนวปะทะนะครับ
ระหว่างอากาศเย็นที่กดลงมากับอากาศร้อนที่ค่อยดันขึ้นไป
ดังนั้นจุดนี้จะเป็นจุดที่มีฝนค่อนข้างเยอะเป็นพิเศษ
แล้วก็เป็นฝนฟ้าขนองด้วยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนกับอากาศเย็นเจอกันก็
ทำให้เกิดการก่อตัวของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
บางจุดก็มีรายงานเรื่องของลูกเห็บเกิดขึ้นด้วย
ทีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับสถานการณ์ฝนจะเป็นอย่างไร
นี่คือการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
สีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นคือโอกาสที่จะมีการก่อตัวของฝน

จะสังเกตว่าในระยะนี้ยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ติดกับฝั่งลาว
กัมพูชาซะส่วนใหญ่นะครับก็คือภาคอีสานภาคตะวันออก
แล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคใต้หลังจากนี้จะค่อยลดลงครับ
ฝนจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงใกล้วันสงการ
ตั้งแต่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ฝนจากบริเวณจีนจะค่อยๆมีการแผ่เข้ามา
ปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานของประเทศไทยก่อน
จะสังเกตว่ามีอากาศเย็นดันลงมาด้วยสีฟ้านะครับ
ซึ่งการดันมาแบบนี้เนี่ยนะครับอีสานครับ ก่อนที่จะมีอากาศเย็นเนี่ยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คืออากาศจะค่อนข้างร้อน
ทีเดียวอุณหภูมิเนี่ยนะครับจะค่อยไต่ไปถึงสี่สิบองศา
พอเจออากาศเย็นสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือก็คือ
เรื่องของความแปรปวนสภาพอากาศอย่างรุนแรง

ดังนั้นจะสังเกตว่าในระยะนี้ครับจุดที่มีอากาศร้อนอยู่แต่เดิม
ก็คือภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนสี่สิบองศานะครับ
ส่วนอีสานดูดีนะครับจาก สามสิบห้า สามสิบแปด หลังจากนี้จะค่อยๆร้อน
ระอุขึ้นไปเรื่อยจนถึงช่วงประมาณวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง
อากาศนั้นก็จะไปแตะประมาณสี่สิบองศา
องศาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจะมีอากาศเย็นแผลลงมา
อากาศเย็นที่แผ่เข้ามาก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
อากาศจะค่อยเย็นลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จาก สี่สิบ ลงมาเหลือ สามสิบหก นะครับก็จะค่อยๆเย็นลง
สีจะค่อยจางลงนะครับส่วนภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนสี่สิบสอง
องศาครับตรงนี้ก็จะค่อยเย็นลงเช่นเดียวกัน
หลังจากที่มีรายงานข่าวเรื่องฝนฟ้าขนอง
พื้นที่ภาคอีสานแล้วภาคเหนือก็จะได้รับผลพวงไป
อากาศก็จะเย็นลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้สัปดาห์นี้ใจร่มไว้หน่อย
เพราะว่าอากาศนั้นจะค่อนข้างร้อนเป็นพิเศษ
ส่วนตอนกลางก็อากาศนั้นจะค่อนข้างร้อนอบอ้าวนะครับ
ใส่เนื้อแต่งตัวก็ทำให้ร่างกายปลอดโปร่งหน่อย

สำหรับช่วงก่อนเข้าสู่เทศกาลสงการแบบนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ